อย่างที่บอกไปมีทั้งสงกรานตามประเพณีสงการเลือด
ก็คือมีเหตุที่อาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือฆ่ากันตายนะฮะ
แล้วก็มีสงกรานที่แบบสาดสนั่นไม่หวั่นโควิด

หลายพื้นที่นะครับเราไปดูที่นี่ก่อนเลยที่ภูเก็ตนะครับ
มีการแชร์คลิปกันเยอะแยะเลยบอกเอ๊ะอันนี้มันของปีนี้หรือเปล่า

คุณผู้ชมนี่ภาพเก่าหรือเปล่า ไม่ใช่นะโอ๊ย

ภาพใหม่ปีนี้เลยล่ะครับมีการแชร์กันมากมายในโลกโซเชียล
บอกว่าเอ๊ะทำไมถึงเล่นสาดน้ำสงกรานกันได้แบบสนุกสนานแบบนี้นะครับ
อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตหรือที่หลายคนรู้จักซอยบางลาเนี่ยแหละฮะ
นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติออกมาเดินเที่ยวเล่นน้ำสงกราน
กันอย่างสนุกสนานเลยแล้วก็ส่วนใหญ่แน่นอน
ไม่ใส่หน้ากากอนามัยด้วยฉีดน้ำกันแล้วก็ปะแป้งกันนะฮะ
เจ้าหน้าที่จริงแล้วจะคอยประชาสัมพันธ์นะทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยว
ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดภูเก็ตนะครับ
งดสาดน้ำฉีดน้ำแล้วก็งดประแป้ง
แล้วก็มีการตั้งจุดตรวจที่หัวซอยท้ายซอย
เพื่อตรวจสอบให้นักท่องเที่ยวได้สวมหน้ากากอนามัย
หากพบนักท่องเที่ยวถือปืนฉีดน้ำเข้ามานะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็จะให้นักท่องเที่ยวเทน้ำออกก่อน

เหรอแต่ว่าข้างในเขามีขายน้ำไงพวกร้านข้างในอะ
เผื่อเขาไปเติมน้ำกันเหรอเออนะฮะ
นี่แหละครับเขาบอกว่าตอนนี้นะ
อยากจะให้นักท่องเที่ยวให้ความร่วมมือ
รวมถึงสารประกอบการให้ความร่วมมือ
ในการที่จะไม่ให้นักท่องเที่ยวได้ฉีดน้ำใส่กัน
ขอให้เข้ามาเที่ยวร้านอาหารอะไรนี้ได้
สนุกสนานกับร้านอาหารกับเสียงเพลงเหล่านี้ได้
แต่ก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ตอนกลางคืนนะห้าทุ่ม

ก็ขับรถสายตรวจเปิดไซเรนเสียงดังสนั่นเลย
เป็นสัญญาให้นักท่องเที่ยวได้หยุดในกิจกรรมต่าง

วันนี้เห็นเขาบอกว่าก็จะไปเคร่งครัดเรื่องของมาตรการ
ตามคำสั่งของจังหวัดภูเก็ตนะฮะ
ในซอยบางลาตรงนี้อีกนะครับ
เพราะว่าออกมาก็เป็นภาพที่หลายคนถามว่า
ทำไมที่นี่ถึงสาดน้ำได้

แต่เอาจริงไม่ใช่แค่เข้มงวดแค่จุดข้างหน้าอย่างเดียวไง

อันนี้ที่นี่ที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม

นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติเข้าไปถึง

แหมทางจังหวัดจัดให้แบบนี้

เรื่องนี้กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะ

ควรจะไปในแนวทางเดียวกันไหม

เขาก็ถือปืนมาเลยคนละกระบอก

เห็นมีอุโมงน้ำก็ฉีดกันแบบนี้

ว่าจุดนี้กลายเป็นจุดเล่นน้ำแล้ว
เพราะรู้นะจริงรู้คำสั่งของจังหวัดนะ

แต่ว่าทางจังหวัดตั้งอุโมงน้ำไว้แบบนี้
โอ้สงสัยจุดนี้เป็นจุดผ่อนปลนหรือเปล่า
ใช่ทีนี้คนเครียดคือใครล่ะ
ตำรวจสิต้องสื่อสารทำยังไงดี
ลงพื้นที่มาห้ามมาชี้แจง
บอกทีละคนทีละคนบางคนก็เข้าใจให้ความร่วมมือ
บางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วไม่งั้นไม่ให้เล่น
จะตั้งอุโมงน้ำจะติดตั้งอุโมงน้ำทำไม
คุณคิดดูว่าถ้าจังหวัดติดอุโมงน้ำไว้แบบนี้ใช่ไหม

มอเตอร์ไซค์ผ่านมามอเตอร์ไซค์ก็ถูกสาดน้ำมาดิ
หรือว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาคนก็นึกว่าถูกสาดน้ำเหมือนกัน

แล้วตำรวจตำรวจก็เออจะเอายังไงดี
ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีรับบทหนักเหมือนกัน

เทศบาลนครเชียงใหม่เขาก็เลยสั่งปิดอุโมงน้ำเลย
แล้วก่อนหน้านี้ทางเทศบาลนครเชียงใหม่
เขาเอาป้ายไปติดไว้รอบคู่เมืองแล้วนะ

แต่ป้ายนั้นคุณสืบสกุลมันเป็นภาษาไทยอย่างเดียว

เขาเห็นอุโมงน้ำเขาตีความไปเอาเล่นน้ำได้แบบนี้
แต่คนส่วนใหญ่ที่มาเล่นน้ำเท่าที่เราเห็นนะในหลายพื้นที่นะ

ที่เข้าสารเขาบอกคึกคักมากนะ
เพราะว่าร้านรวงเนี่ยเขาเปิดเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
และทีนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้
พอร้านเปิดเสียงเพลงดังสนั่น
มีปืนฉีดน้ำเข้าไปก็นึกว่าเล่นน้ำกันได้
ปรากฏเมื่อวานเห็นภาพบรรยากาศในการ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปเตือนร้านค้าต่าง
ผู้ประกอบการต่างให้แจ้งนักท่องเที่ยว
บอกว่าห้ามนะห้ามสาดน้ำห้ามเล่นน้ำกัน
เพลงเนี่ยเล่นได้เปิดได้ใช่ไหม
ดนตรีพอได้นะฮะตามมาตรการต่าง
อาหารซื้อทานได้แต่ว่าห้ามสาดน้ำ

บอกนักท่องเที่ยวแล้วด้วยแต่นักท่องเที่ยวอยากสนุกสนาน

แต่ถ้าเกิดว่ายูจะเอาเนี่ยไอขายน้ำอย่างนี้เหรอ?
เขาก็พยายามที่จะแบบว่าปฏิบัติตามมาตรการแล้วนะ
แต่ยังไงดีนักท่องเที่ยวเขาก็อยากเล่นน้ำ

ทีนี้ก็เดือดร้อนถึงเจ้าหน้าที่เทศกิจแล้วฮะ
ใช้รถเครื่องเสียงประกาศเตือนเลย
แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับทางผู้ประกอบการร้านอาหาร
รวมถึงพูดคุยกับนักท่องเที่ยวด้วย
ให้เข้าใจในสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า
นี่วีวอวีวอเข้าไปแล้ว
ขอเตือนทุกท่านห้ามเล่นน้ำสงกรานนะครับ
วันนี้ทีมข่าวก็ไปสำรวจสภาพของถนนเข้าสาร

เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะออกมานู่น
บ่ายเย็นแล้วก็ยาวไปถึงช่วงค่ำเลย
คือตอนเช้าก็จะมีแค่ร้านค้าขายของที่ระลึก
ร้านขายเสื้อผ้าที่เริ่มเปิดขายตามปกตินะครับ
แล้วก็ถนนเข้าสารทุกร้านเก็บกวาดทำความสะอาด
ไม่เหลือร่องรอยของงานปาร์ตี้และการเล่นสงกรานต์เมื่อคืนนะครับ

ถามว่าเมื่อคืนนี้เป็นยังไง

แต่เขาตอบว่าเมื่อคืนนี้สนุกสนานมากครับสงการนะครับ
ก็หวังว่าคืนนี้จะได้สนุกอีกนะครับ
และหลายคนที่เป็นนักท่องเที่ยวอย่างพวกผมนะฮะ

แล้วก็อยู่เที่ยวต่อที่นี่อีก สามถึงสี่ วันนะครับ

เขาก็ป้องกันตัวเองป้องกันวิธีไหนรู้ไหมคุณ

มันก็เปียกอยู่ดี มันก็เปียกอยู่ดีมันป้องกันอะไรไม่ได้อยู่ดี
แต่ส่วนใหญ่สักแป๊บหนึ่งเปียกเนี่ยก็ถอดแมสถอดอย่างที่เห็นนี้นะครับ
ทีนี้ครับวันนี้เจ้าหน้าที่จะเข้มงวดนะที่ถนนเข้าสารนะฮะ
ซึ่งไปเป็นประธานประชุมร่วมกับสำนักงานเขตพระนคร
กับสำนักเทศกิจตำรวจทหารอพรแล้วก็ฝ่ายสิ่งแวดล้อม

บอกว่าจะย้ำถึงมาตรการและการแก้ปัญหา

ฉีดน้ำสงกรานกันอย่างเนืองแน่นนะครับ
ทางด้านของผอเขตพระนครนะฮะผอวสันต์บุญหมื่นวัยเนี่ย
บอกว่าวันนี้จะเสนอแผนต่อที่ประชุม
เพื่อย้ำว่าห้ามมีการเล่นน้ำบริเวณถนนเข้าสารเด็ดขาดนะครับ
โดยจะเริ่มตั้งรั้วตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไป
หัวถนนทางเข้าเข้าสารทั้งสองฝั่งเลย
ตั้งแต่ถนนจักรพงศ์หน้าวัชนะสงคราม
ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งคือถนนตะนาวใกล้สี่แยกคอกวัวนะครับ
แล้วก็ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมกทม
ส่วนพื้นที่บริเวณถนนเข้าสารเลยนะฮะ
ให้ถือว่าเป็นพื้นที่ห้ามเล่นน้ำสงกรานเด็ดขาด
ห้ามนำอุปกรณ์เล่นน้ำเข้าพื้นที่
แต่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามานั่งในร้าน
ในสารประกอบการสารบริการต่างได้ตามปกติ
เมื่อคืนนี้ก็ตรวจพบว่าร้านอาหารแปดร้านฝ่าฝืน
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินห้าทุ่ม
ก็เลยดำเนินการเอาผิดแล้วนะฮะ

ก็คือประกาศกรุงเทพมหานครนะครับฉบับล่าสุดเนี่ยฮะ
ท่านปลัดกรุงเทพมหานครทำหน้าที่แทนผู้ว่า
ได้ขอความร่วมมือนะครับแล้วก็ห้ามเล่นน้ำนะครับ
สาดน้ำปะแป้งนะครับปาร์ตี้โฟมในพื้นที่สาธารณะต่างๆนะครับ
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเนี่ย

แต่อย่างอันนี้เอาเฉพาะข้าวสารนะว่าวันนี้คือห้าม

ครับผมข้าวสารครับ ห้ามใช่ไหมคะ

ขอความกรุณาด้วยห้ามเล่นน้ำ

ด้านของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรี
ยิ่งยศเทพจำนงนะฮะก็ออกมาย้ำเหมือนกันบอกว่า
สบคจริงก่อนหน้านั้นมีมติอนุญาตให้พื้นที่ที่มีการควบคุม
สามารถจัดงานสงกรานได้แต่ต้องแต่วงเล็บไว้

แต่เป็นการจัดงานเพื่อวัตถุประสงค์สืบสารวัฒนธรรม
และประเพณีไทยเท่านั้นนะครับ
ห้ามทั้งเล่นน้ำประแป้งปาร์ตี้โฟมในพื้นที่สาธารณะ
และพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต
สำหรับคนที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามนะแน่นอนมีความผิด
ตามพรบป้องกันโรคติดต่อเนี่ยนะครับระวังโทษนะเขาขวนไว้เลย
ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท และอาจมีความผิด
มาตราสิบแปดแห่งพระราชกำหนดบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินด้วย
พรกรฉุกเฉินต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงนะฮะเราร่วมกันป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปที่เที่ยวยอดฮิตใกล้ๆกรุงหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
ที่นี่เนี่ยคือเขาห้ามสาดน้ำห้ามปะแป้งแต่คนไปเล่นน้ำ

เออคนเยอะมากเพราะไปเล่นน้ำทะเลค่ะ
ที่ชายหาดบางแสน นี่ไปกันเพียบเลยนะ โอ้โห

นี่ขนาดตรงชายหาดขนาดนี้ถนนจะขนาดไหน

นี่ค่ะที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มาเป็นครอบครัวแหละ
มากันเป็นกลุ่มเพื่อนก็กินอาหารทะเลนั่งเก้าอี้ผ้าใบ

การจราจรล่ะเป็นยังไงบ้าง

การจราจรเนี่ยรถก็เคลื่อนตัวได้เรื่อยเหมือนกันนะคะ
แต่ดูสิตำรวจที่สพแสนศุกร์

อำนวยความสะดวกเรื่องการจราจร

รถที่จะเข้าหาดบางแสนจะต้องมาทางวงเวียนนะคุณ
แล้วทางเทศบาลเมืองแสนศุกร์เนี่ยเขาก็มีการประชาสัมพันธ์ค่ะ
ห้ามเลยห้ามนักท่องเที่ยวสาดน้ำปะแป้ง

ต้องใส่หน้ากากอนามัยต้องเว้นระยะห่างนะ
แต่คนมากันเยอะแบบนี้นี่ก็กลัวเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดมีคนนึงติดแล้วมันก็จะไปได้เรื่อยเลยค่ะ
คือเข้าใจนะคนก็อยากเที่ยวช่วงสงกราน
มันอั้นบางคนอึดอัดอะไร
ก็เครียดไปหมดสภาวะเศรษฐกิจอะไรก็ตาม
แต่ว่าก็ต้องย้ำเรื่องของการป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้
มีคุณหมอท่านหนึ่งออกมาบอกโอ้โหมันน่าห่วงมากนะครับ
คุณหมอธีระวรัฐนารัฐอาจารย์คณะแพทยศาสตร์
ฟันทงถ้าปล่อยให้กิจการกลางคืนกินดื่มเล่นน้ำกันแบบที่เห็น
โดยไม่ป้องกันพฤษภาคมคงลำบากครับ

จะต้องเปิดเรียนในสภาพแวดล้อมในสังคมที่เสี่ยงมาก
ดังนั้นผู้ปกครองควรพาน้องไปฉีดวัคซีนให้เรียบร้อย
เพื่อลดความเสี่ยงต่อการป่วยรุนแรงและการเสียชีวิตนะครับ
โดยงานรัฐจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวด
กับกิจการที่ฝ่าฝืนไม่งั้นเดี๋ยวจะสายเกินไปนะคุณนะ
เพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าตัวเลขของโควิดก็สูงนะ
ใช่ค่ะ ตัวเลขคนเสียชีวิตก็สูงนะทำนิวไฮ

คือผลจากสงกรานมันอาจจะออกหลังจากนี้เจ็ดวันถึงสิบสี่วันข้างหน้า
ว่าตัวเลขมันจะพุ่งทะยานไปขนาดไหนนะฮะ